หมักทำได้อยู่มันบอกว่าอย่างนี้ ถ้าถ้าใส่ถุงอย่างนี้ทำไม่ได้มันผิดกฎหมาย

อยากจะรู้กฎหมายอะไรเนาะ
แม่ทั้งคนจะให้แม่ติดคุกนี้เราก็ต้องดิ้นรนใช่ไหมคะ ใจ
วันนี้ขอให้หนูถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ถูกหวยสามตัวตรงๆหนูก็บอกงี้แหละ ค่ะ ดีใจอย่างแรงเลย ว่าได้เงิน
ไป จ้าพอได้เงินไปพูดอย่างนี้

ก็ไปเป็นหนี้เขาอีกเนี่ยหมื่นนึงอะค่ะ ไปยืมเงินเข้ามาค่ะ
ก็เอ่อ ให้พิจารณาหน่อย อารมณ์มารวยกันหน่อย ขอเหอะขอเหอะ
เพราะว่าแม่ก็เพิ่งขายวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ